โรงเรียนดังที่ลพบุรี คือวันนี้เขาจะจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีการสถาปนาโรงเรียน แต่อาจจะไม่ได้จัดแล้วสิคุณผู้ชมฮะมีไฟไหม้อะ อาครับ อ๋อ
ดูสิ โอ้โห ดู งานวันนี้ต้องเลื่อนไหมเนี่ย เกิดขึ้นที่อาคารเรียนตึกสี่สูงสามชั้นในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ โอ้โ ห ฮะ
ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีช่วงเย็นเมื่อวานต้นเพลิงเนี่ยอยู่ตรงห้องประชาสัมพันธ์ชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยข้างล่างนี่เลย
ก็มีนักเรียนกับครูนะช่วยกันเข้าไปขนของออกจากห้องที่อยู่ข้างคือไอ้ห้องต้นเพลิงเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้ละ
แต่ห้องอื่นมันยังมีของอยู่ก็ต้องช่วยกันขนออกมาโกลาหลเลยครับ
ตำรวจก็ขอกำลังรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองลพบุรี แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาช่วยกันดับไฟมาแล้ว
รถดับเพลิงมาแล้วครับ มาถึงปุ๊บก็ฉีดฉีดฉีดอยู่ครึ่งชั่วโมงคุมเพลิงไว้ได้
ดูเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังดีหน่อยไม่มีผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
ให้ฟังว่าตอนเกิดเพลิงไหม้เนี่ยนะก็มีบุคลากรมาทำงานในโรงเรียน
แต่เมื่อวานวันเสาร์นะยังมีบุคลากรมาอยู่แต่อยู่คนละตึก
เนื่องจากว่ามีการเตรียมงานไงวันนี้นี่แหละจะจัด
ปนาโรงเรียน นี่ทางขวาผอธรรมวิทย์เล่าให้ฟัง ครับ
ส่วนรอปภของโรงเรียนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า
ก่อนเกิดเพลิงไหม้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ได้ยินเสียงลำโพงในห้องประชาสัมพันธ์
ดังขึ้นทั้งที่เป็นวันหยุด
ดังขึ้นได้ยังไงเจ้าหน้าที่ในห้องก็ไม่มีด้วยนะ
คาดว่าจะมีการทดลองเครื่องเสียง
ซึ่งพอเสียงลำโพงดังขึ้นไม่นานครับ
มีคนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ในห้องป้ ระชาสัมพันธ์นั่นแหละ โอ
รอปภได้ยินก็เลยเอาถังดับเพลิงไปฉีด
พ่นสารเคมีดับเพลิงแต่ก็ตอนแรกเนี่ยดับไม่สำเร็จครับ
คาดว่าต้นเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่เครื่องเสียง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวรอพอถอวันนี้นะ
เขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกครั้ง
มูลค่าความเสียหายรอการประเมินอยู่ครับ
โอ้โหนี่ตอนไฟไหม้แล้วก็เพิ่งดับใหม่